คุณผู้ชมคะจากเรื่องนี้มาต่อดูเรื่องจราเข้หน่อยละกันค่ะ
มีคนเขาไปเจอว่ามีจราเข้ลอยคออยู่ในทะเล
คุณคิดดูสิอยู่ที่หาดบางเทา
จราเข้ตัวนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปหาดสุรินที่ภูเก็ตนั่นเอง
มองมุมสูงแบบนี้ใช่ใช่ไหม

โอ้คุณทัศนัยไหนหัวไหนมือก่อน

คือนี่ซูมเข้ามาคุณยังว่าเป็นคนอยู่อีกไหม

นี่แหละค่ะเป็นภาพจากโดรนที่ถ่ายภาพเป็นจราเข้ตัวใหญ่นะคะ
ลอยอยู่กลางทะเลตรงชายหาดบางเทาที่อำเภอถลังจังหวัดภูเก็ต
เจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวตรงชายหาดบางเทา

ปรากฏว่าจราเข้ตัวนี้คือพอเขาไปเจอ

เจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องเสร็จแล้วปั๊บบินโดรนไปสำรวจตรวจสอบเลย
แล้วก็เห็นว่าจราเข้กำลังว่ายน้ำอยู่จากหาดบางเทา
เขาจะมุ่งหน้าไปทางหาดสุรินค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่เขาเห็นจราเข้แล้วเนี่ยนะทำยังไง
ต้องรายงานเหตุการณ์ไปยังนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล
แล้วก็รายงานต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด
เพราะเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องสั่งการ
ให้มาจัดการกับจราเข้ตัวนี้ว่าจะสามารถดักแล้วก็จับล้อมจับได้ยังไงบ้าง
แต่ระหว่างนี้ ยังทำอะไรจราเข้ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องบอกประชาชนก่อนบอกนักท่องเที่ยวก่อน
ใครที่ไปเที่ยวทะเลจะไปเล่นน้ำหรือเล่นน้ำอยู่ชายฝั่ง
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะเพราะเราก็ไม่รู้ไง
จราเข้มันอาจจะไหว้เข้ามาใกล้กับฝั่ง
แล้วก็มาทำอันตรายนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะคะ

ไม่ใช่ขึ้นมาจากทะเลขาหายไปเลย
ดำน้ำอยู่แล้วมันมาข้างเนอะ
เอาแต่พูดตามถ้าตามเรื่องของนิเวศวิทยาเนี่ย

ไม่ค่อยได้เห็นจราเข้ในทะเลเหมือนกัน